โปรยกันสั้นได้ใจความเลยพระพ่นไฟ
เพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเขาเอามาโพสต์เอาไว้
หลวงพ่อพ่นไฟเป่าสังเหมือนมีพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ข้าวตอกดอกไม้ผลไม้เครื่องเส้นไหว้
แต่ที่เป็นสาระสำคัญก็คือเขาถามว่าใช่ไหม
ใช่กิจของสงฆ์ไหม

เขาบอกว่าคณะสงฆ์ปกครองที่ขอนแก่นควรจะตรวจสอบหน่อยไหม